สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านครับ
วันนี้นั้นผมจะมาพูดคุยกับทุกท่าน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมหวัง
ว่าในอนาคต เมื่อเรามอง

เหล่านี้เราจะสามารถพูดได้ว่า

สละความรู้สึกส่วนตัว

นะครับ หน้าที่ของผมใน
ฐานะผู้นำประเทศ ก็คือ

ผมต้องพยายามรักษา

คม และบางอย่างก็แตกต่าง
กันเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็

เทศเดียวกันและอยู่ร่วมกัน

ใด ผมก็เชื่อว่าทุกคนรักผืน

สิ้น อีกหน้าที่ของผมใน
ฐานะผู้นำประเทศ ผมต้องท

สินของแต่ละคน

และผมต้องปกป้องประ
เทศจากพลังมืด

ให้แน่ใจว่าประเทศไทย

ในสังคม มีความเท่า

ทุกคนที่อยู่ร่วมกันภาย
ใต้กฎหมายเดียวกัน

วนใหญ่ของประเทศเสมอ คนส่วนใหญ่
ที่นิ่งเงียบที่กำลังพยายามทำมาหากินอย่างหนัก
หาเลี้ยงปากท้องของตัวเองและครอบครัว
ผมต้องบริหารประเทศเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้ละเลย
ที่จะดูแลประชาชนคนอื่นๆของประเทศด้วย
ผมต้องบริหารประเทศบนพื้นฐานหลักการตามกฎหมาย
และตามแนวทางและการตัดสินใจจากรัฐสภา ในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชนไทย
นั่นก็คือระบบรัฐสภาที่เราต้องเคารพ
เราไม่อาจสามารถบริหารประเทศตามเสียงประท้วง
หรือความต้องการของผู้ประท้วงกลุ่มต่างๆทุกกลุ่มประท้วงได้
แม้ผมจะพูดอย่างเต็มปากว่าผมได้ยินเสียงของท่าน
ความต้องการของท่าน กลุ่มผู้ประท้วงทุกคนก็ตาม
วงจรที่เราเคยเห็นกันมาตลอดว่าไม่ว่าฝ่ายไหนมาเป็นรัฐบาลก็ตาม

ในที่สุดการบริหารประเทศก็ทำไม่ได้
และประเทศก็ไหลลงไปสู่ทางที่จะนำไปสู่ความวุ่นวายและหายนะ
พวกเราทุกคนนะครับต้องช่วยกันทำลายวงจรนี้
พวกเราต้องร่วมทำไปด้วยกันครับ
ในเวลานี้ผมคิดว่าเราต้องถอยคนละก้าว
เพื่อออกห่างจากทางที่จะนำไปสู่ปากเหว
เส้นทางที่จะนำพาประเทศไทยของเรา
ค่อยๆตกลงไปสู่หายนะ
และสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมจะเริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
การใช้อารมณ์ความรู้สึกนำก็จะยิ่งสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ร้อนมากยิ่งขึ้น
และการใช้ความรุนแรงจะยิ่งนำมาซึ่งความรุนแรงที่มากขึ้นกว่าเดิม
สิ่งเหล่านี้ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้สอนเรามาแล้วหลายครั้งนะครับ
ซึ่งตอนจบของทุกครั้งก็คือความเสียหายที่ทิ้งไว้กับประเทศ
องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คนไทยเป็นคนไทยก็คือสถาบันต่างๆในสังคมไทย
ที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมและคุณค่าของความเป็นไทย
มายาวนานหลายร้อยปี
หากเราทำลายมรดกที่มีค่าจากบรรพบุรุษ
เราก็จะสูญเสียสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้เราเป็นคนไทย
และเป็นประเทศที่พิเศษประเทศหนึ่งของโลกไปนะครับ
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง
ที่ไม่มีใครอยากเห็นว่าเกิดขึ้นในประเทศไทย
เราได้เห็นการกระทำที่น่าหดหู่ใจอย่างมากที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่ตำรวจ
มีการทุบตีทำร้ายตำรวจด้วยคีมเหล็กขนาดใหญ่
และมีพฤติกรรมรุนแรงไม่เหมาะสมอีกหลายอย่างต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งเป็นการตั้งใจทำร้ายคนไทยด้วยกันแต่อย่างไรก็ตาม
เมื่อเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น
แม้ว่าเราจะเห็นคนกลุ่มเล็กๆที่มีเจตนาร้าย
และปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างรุนแรง
แต่เวลาเดียวกันเราก็เห็นว่ายังมีคนอีกมากมาย
ที่แม้ว่าจะกำลังทำผิดกฎหมายแต่ก็ปฏิบัติตนด้วยความสงบ
มีเจตนาที่ดีที่ต้องการขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม
และมีความจริงใจ ที่อยากจะเห็นประเทศดีขึ้น
เรามองเห็นคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
เราจะไม่สามารถได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการ
ด้วยการใช้คีมเหล็กขนาดใหญ่ตีใส่กัน
หรือด้วยการทำลายเศรษฐกิจ
การหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนไทยด้วยกัน
หรือด้วยการโจมตีสถาบันอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของคนไทย
ขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถจะได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการ
ด้วยการ ขอขึ้นพื้นที่ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยเช่นเดียวกัน
รัฐบาลพยายามผ่อนปรนหลีกเลี่ยง
มีการประกาศให้ทราบก่อนทุกครั้งนะครับตามมาตรฐานสากล
เราจะทำให้เกิดสังคมแบบที่เราต้องการได้ด้วยการพูดคุยกัน
ยอมรับซึ่งกันและกันพร้อมรับฟังและก็เข้าใจกัน
พร้อมที่จะประนีประนอมนะครับ วิธีเดียวที่เราจะได้ทางออกของปัญหา
ที่จะยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย ทั้งสำหรับประชาชน
ที่ออกมาอยู่บนท้องถนน และสำหรับประชาชนอีกหลายสิบล้านคน
ที่ไม่ได้ออกมาก็คือการพูดคุยกันทำงานด้วยกัน
ผ่านระบบและกระบวนการของรัฐสภา ผมรู้ว่าเส้นทางนี้
อาจต้องใช้เวลาแล้วก็อาจไม่รวดเร็วทันใจนะครับ
แต่เส้นทางนี้เป็นทางที่จะไม่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ
ซึ่งเราจะต้องแสดงความใจเย็น แสดงความเป็นผู้ใหญ่
ในตัวของเราทุกคนออกมา กล้าที่จะเดินในเส้นทางสายกลาง
หากผู้ประท้วงคิดว่าจะทำให้สิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นได้
โดยการออกมาบนท้องถนน พวกเขาอาจจะชนะ
และสามารถจะก้าวข้ามหัวรัฐสภาได้สำเร็จ
หรือพวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการก็เป็นไปได้นะครับ
ตัวอย่างมีให้เราเห็นมาแล้วหลายครั้งเกิดขึ้นได้ทั้งสองทาง
จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา หรือฝ่ายรัฐ
ถ้าหวังว่าปัญหาต่างๆจะหายไปได้ด้วยการใช้ไม้แข็งแต่เพียงอย่างเดียว
รัฐบาลก็อาจจะประสบความสำเร็จตามนั้น หรืออาจจะไม่สำเร็จก็ได้
เกิดขึ้นได้ทั้งสองทางเช่นเดียวกันนะครับ
ประวัติศาสตร์มีตัวอย่างให้เราเห็นมาแล้วเช่นกัน
วิธีเดียวที่เราจะก้าวผ่านปัญหาไปได้อย่างยั่งยืน และแน่นอน
ว่าจะต้องเกิดขึ้นจากการพูดคุยกัน จากการเคารพกระบวนการของกฎหมาย
และจากการมองเห็นความต้องการของประชาชน
ที่แสดงออกมาผ่านกระบวนการรัฐสภา

สำหรับผู้ประท้วงได้แสดงความคิดของเขาออกมาแล้วเสียงและความคิดของพวกเขา
โดยทุกฝ่ายและทุกคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะนำความคิดและความต้องการของผู้ประท้วง
มาพิจารณาร่วมกันกับความต้องการของประชาชนส่วนอื่นๆ
ในสังคมไทย หาเส้นทางที่เหมาะสมเห็นชอบร่วมกัน
ส่วนใหญ่ ผ่านกระบวนการในระบบรัฐสภา
ซึ่งก็ถือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
และได้ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเพื่อเปิดประชุมสภาแล้วนะครับ
ได้ประมาณวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก และวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้
ในฐานะผู้นำประเทศที่ต้องรับผิดชอบต่อสวัสดิภาพที่ดีของประชาชนคนไทยทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประท้วงหรือจะเป็นประชาชนที่นิ่งเงียบ
ไม่ว่าเขาจะมีความคิดความรู้สึกแบบไหนก็ตาม
วันนี้ ผมจะขอเป็นคนที่เริ่มก้าวแรก
เพื่อจะ ลดอุณหภูมิความรุนแรง
ที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพเร็วๆนี้
ยกเว้นหากมีสถานการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น
และเมื่อเป็นเช่นนั้น ในเวลาเดียวกัน
ด้วยการเคารพกฎหมายเคารพระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา
ขอให้ท่านแสดงความคิดความต้องการผ่านผู้แทนราษฎรของท่าน
ซึ่งมีขั้นตอนกำหนดเวลาไปตามลำดับนะครับ
ผมขอพวกท่านด้วยความจริงใจของผม เมื่อผมยอมก้าวไปในแนวทางนี้
ผมขอให้พวกท่านก้าวไปในแนวทางเดียวกันด้วย
และลดระดับเสียงของการสาดถ้อยคำที่สร้างความแตกแยกและเกลียดชังในสังคม
สร้างความเจ็บปวดให้กับคนในสังคม
ผมขอให้ทุกคนร่วมใจกัน ทำให้เมฆดำที่กำลังเคลื่อนมาปกคลุม
ประเทศไทยของเราให้หายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในช่วงเวลานี้เรายังมีอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญเร่งด่วน
นั่นก็คือการช่วยกันบรรเทาปัญหาปากท้องที่ทำให้คนไทยจำนวนมากต้องเดือดร้อน
จากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโควิดทั่วโลก
และในเวลาเดียวกัน ภารกิจที่ต้องเริ่มทำคู่ขนานกันไปก็คือ
เราจะต้องนำเอาประเด็นต่างๆที่ถูกพูดถึงว่าควรได้รับการแก้ไข
เพื่อผลดีในระยะยาวของประเทศมาเริ่มพูดคุยกัน
เราต้องรักษาบาดแผลให้ทุเลาลงก่อนที่มันจะบาดลึกมากไปกว่านี้